ว่านายกรัฐมนตรีมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ตอบค่ะถึงเสียงสะท้อนที่ออกมาคัดค้านร่างกฎหมายกระทรวงมหาดไทย
เสนอให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้หนึ่งไร่
แต่ต้องมีเงินไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท
ซึ่งนายกบอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนของกฤษฎีกา

ส่วนตัวยังไม่มีอะไรชี้แจงเพิ่ม
ยืนยันว่ามั่นใจว่าสามารถที่จะชี้แจงได้หมดค่ะ

หนึ่งเชื่อว่าหลายคนก็อยากได้คำตอบคนไทยจะได้ดูบอลโลกหรือเปล่า

แต่ตอบสั้นกลับมาบอกว่าน่าจะได้ดูนะ

อีกคนนึงออกมาแสดงความเห็นกรณีต่างชาติซื้อที่ดิน
ก็คือนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์
ประธานที่ปรึกษาพรรคไทยพรรคสร้างอนาคตไทยนะคะ
ซึ่งวันนี้นำคณะทำงานลงเยาวราชนะคะไปพื้นที่นะคะ
คุณสมคิดบอกว่าส่วนตัวไม่ได้ต่อต้านนโยบาย
แต่ว่าทำอะไรต้องรอบครอบและฟังเสียงชาวบ้าน

เพราะว่าความคิดของแต่ละคนแตกต่างกันค่ะ รักษาไว้ก็รักษาไว้ ให้เช่าระยะยาวก็ได้ ใช่ไหมครับให้สิทธิพิเศษเขาอะไรทำนองนี้นะครับแต่ผมไม่ได้ต่อต้านนะครับอันนี้เป็นเรื่องของนโยบายของแต่ละคนแต่ละพรรค เพียงแต่ว่า
พยายามปรึกษาชาวบ้านเขาดู นะครับ อาจารย์หมายถึงว่าส่วนตัวอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้เห็นด้วยที่จะ ที่จะผลักดันให้ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นผมคิดว่าผมพูดว่าแต่ละพรรค มีความคิดเห็นของพรรค ค่ะ
อาจจะต่างกันไม่เป็นไร ประชาชนจะตัดสินเอง